ที่ฉะเชิงเซาคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นในเขตโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
ปรากฏว่าเครนก่อสร้างอาคารใหม่ซึ่งอันนี้เป็นอาคารสิบชั้น
มันหักลงมาถล่มลงมาแล้วชิ้นส่วนของเครนนะคะคุณผู้ชม
ก็หล่นใส่รถบรรทุกแล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้าพังเสียหาย
วันนี้ไฟดับทั้งโรงพยาบาลค่ะก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
แล้วก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายด้วยกันนะคะ
นี่เป็นภาพตอนช่วงประมาณ สิบโมงห้าสิบนาทีใกล้ๆ สิบเอ็ดโมง
เมื่อเช้านี้นะคะบริเวณอาคารที่กำลังสร้างใหม่สิบชั้น
ของโรงพยาบาลพุทธโสธรถนนมรุพงศ์ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
เครนที่เป็นเครนขนาดใหญ่ใช้ลำเลียงวัสดุก่อสร้าง
จู่จู่ก็หักโค้นลงมาผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
คือนายยงยุทธกะเรรำนะคะศีรษะแตกแล้วก็มีบาดแผลจากรอยถลอกที่หลังนะคะ
เพราะว่าเครนหักแรงกระแทกก็ไปกระแทกกับผู้บาดเจ็บนี่แหละ
กระเด็นออกมาจากห้องบังคับก็คือเป็นคนบังคับเครนนี่แหละนะคะ
แล้วก็โดนเครนที่หักลงมาหล่นลงมากระแทกนะคะ
แล้วส่วนตะขอเกี่ยวของเครนก็ล่วงลงมาทับรถบรรทุกข้างล่างพังเสียหายด้วยค่ะ
ชิ้นส่วนคอนกรีตถ่วงน้ำหนักก็กระเด็นไปถูกหม้อแปลงโรงไฟฟ้าของโรงพยาบาลไฟดับค่ะนะ
คือแต่ละส่วนมันก็ไปสร้างความเสียหายในส่วนต่างนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอบพยพผู้ป่วยในอาคารที่อยู่ใกล้จุดเครนถล่ม
ย้ายออกไปให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยเนี่ยคุณผู้ชมดูก็เรียกว่าโกลหนกันไปเลยค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์เครนก็ส่งผลให้ไฟดับด้วยนะคะ
ภรรยาของนายยงยุทธ์คนบังคับเครนค่ะบอกว่าตอนเกิดเหตุ
สามีกำลังยกเหล็กเส้นม้วนขึ้นไปข้างบนแต่คาดว่าน่าจะบรรทุกน้ำหนักเกินค่ะ
พอขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเกือบจะถึงชั้นแปดจู่สายเครนก็รูดลงมา
ทำให้ตัวเครนดีดโค้นลงมา
คนขับซึ่งเป็นสามีตัวเองเนี่ยก็เลยถูกเหวี่ยงออกมาจากห้องบังคับและได้รับบาดเจ็บค่ะ
เคนมันรูด มันอยู่ปลายเคนใช่ไหม เคนมันรูด พอรูดเสร็จแล้วทีนี้เขาเอาไม่อยู่ มันก็เลยไหล พอไหลเสร็จแล้วทีนี้มันดีด ทางนู้นก็โค่นลงไปข้างหลังที่เขานั่ง ปลายเคนอะ ดีแฟนหนูไม่เป็นอะไรมาก อ่าฮะ ใช่ อ่า
นี่เป็นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ระหว่างการทำงานอุบัติเหตุนี้ก็
ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเครนเกี่ยวกับเครื่องจักร
ต้องดูเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะนะคะ
เบื้องต้นนะคะในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
สั่งปิดให้บริการตึกผู้ป่วยนอก
ยกเว้นกรณีผู้ป่วยฉุกเฉินก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย
หลังจากนี้จะให้เจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
วิเคราะห์กับวิศวกรที่คุมงานก่อสร้าง
เพื่อประเมินความปลอดภัยแล้วก็แก้ไขกันต่อไปค่ะ